เจ้าของบ้านเขาสงสัยว่าทำไมมีอุจจาระอยู่หน้าบ้านทุกเช้า
เลยตัดสินใจดูกล้องวงจรปิด
ตอนแรกเขานึกว่าอุจจาระแบบเป็นหมาเป็นแมวมาถ่ายมาอะไร
แต่ไม่ใช่ไงน้องก๊อฟไม่ใช่ไงคุณผู้ชม

ก็เนี่ยผู้หญิงมานั่งถ่ายอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เอาสายยางจากก๊อกหน้าบ้านล้างทำความสะอาด
แล้วก็เดินออกไปเลยผู้หญิงคนนี้อายุประมาณห้าสิบปี

เนี่ยค่ะคนนี้เลยค่ะเนี่ยเสื้อสีชมพูคนนี้
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนทบุรีนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านค่ะนายสมยศ
เขาก็บอกว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมออกไปทำงานเดินมาหน้าบ้าน

นึกว่าเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นอะไร
เขาก็ล้างนะเขาล้างเก็บกวาดทำความสะอาดหมดเลย

จนช่วงเดือนสิงหาคมอ้าวมันมีอีกอะ

แล้วดูไปดูมามันไม่น่าจะใช่ของสุนัขไม่น่าจะใช่ของแมว
ตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด
เมื่อแปดสิงหาคมเพิ่งติดกล้องเองนะคะ

ปรากฏว่าพอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

ทุกคนสงสัยว่าแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องมาอุจจาระอยู่หน้าบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ

เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ชอบเดินไปเดินมาตอนกลางคืน
แล้วไม่แน่ใจเหมือนกับเป็นคนเร่ร่อน
ผู้หญิงคนนี้มาอุจจาระหน้าบ้านเขาเป็นสิบครั้งแล้วอะค่ะ